น้ำชีวิกฤตแบบนี้ท่วมสูงสามเมตรแล้วชาวร้อยเอ็ดเองเขาบอกว่า
ตอนนี้อยู่กับน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะอยากได้ถุงยางชีพบ้าง
ดูสถานการณ์น้ำที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยแล้วดูสภาพน้ำเห็นไหม
มันจะเน่าแล้วอะพี่เบิร์ตเห็นสภาพน้ำนิ่งแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนบ้านนี้ก็อยู่ไม่ได้ชั้นเดียวไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ชั้นล่างไม่ได้แล้วต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นสอง
นี่อย่างที่อำเภอจังหารนี่หนักเลยนะ
เพราะว่าเป็นจุดแรกที่รับมวลน้ำชีล่าสุดน้ำก็ไหลเข้าท่วมบ้าน
ชาวบ้านประมาณสักหกร้อยหลังได้ในพื้นที่ห้าตำบลค่ะ
ตำบลดงสิงตำบลดินดำม่วงลาดผักแว่นแสนชาติ
แล้วนาข้าวเสียหายเป็นหมื่นกว่าไร่อะค่ะ
อย่างที่บ้าน ดินแดงที่ตำบลดงสิงห์ เนี่ยนะคะน้ำชี เนี่ยเอ่อล้นตลิ่งของมือนี่มันขึ้น ถึงสิบเส้นมาเนี่ยพยาบาล
แล้วดูสิเป็นแบบจอกแหแบบนี้
ถ้ามีจอกมีแหน่มาแล้วนะน้ำยิ่งเน่าเร็ว

ว่ามันปกคลุมน้ำออกซิเจนมันไม่ลงไปออกซิเจนไม่ลงไป
แล้วบ้านตรงนี้นะพี่เบิร์ตอยู่ตรงนอกแนวพนังกั้นน้ำ
น้ำมันสูงเยอะมากสามเมตรกว่าค่ะ
ชาวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบหก หลังคาเรือนเนี่ยต้องอพยพ
อพยพขนของไปอยู่บนถนน
ชาวบ้านบอกว่าได้รับผลกระทบมาสองอาทิตย์แล้ว

จุดที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่จุดที่เราย้ายจากบ้าน

แต่พวกเราอบพยพแล้วอบพยพอีก

เอาน้ำมาน้ำมาก็ต้องย้ายไปอยู่อีกจุดนึง
แล้วน้ำมันก็มาอีกต้องย้ายที่สูงกว่าเรื่อยอะค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนถนนแล้วเป็นคันพนังกั้นน้ำ
ขาดรายได้ออกไปทำงานไม่ได้หรอก
แล้วอาหารทำยังไงเอามีเท่าไหร่มาแบ่งกัน
เอาไข่ต้มมีเอาเธอบ้านฉันบ้านเธอมาแบ่งกัน
อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
เรื่องอาหารการกินอันนี้สำคัญสุดเลย
แล้วก็เรื่องถุงยางชีพต่างจะได้บรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะคะ
อันนี้ที่ตำบลดงสิงห์ที่ร้อยเอ็ดนะ
สัปดาห์แล้วคุณผู้ชมหลังจากนี้
เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีช่องทางไหนอยากจะกระจายข่าวว่า
ท่านกำลังเดือดร้อนอยู่ โพสต์ในโซเชียลมีเดียเลย อ่า
หรือไม่ก็แจ้งไปยังเพจประจำจังหวัดของท่าน

ให้เขาโพสต์มันจะได้กระจายข่าวมา
แล้วพวกเราฮะไทยรัฐทีวีจะช่วยกระจายต่ออีกทีหนึ่ง
ไปต่อเลยฮะที่อำเภอกรกพระนครสวรรค์
อันนี้เขาทนมาเป็นสิบวันแล้วเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วครับ
เขาก็ขอเหมือนกันพี่น้ำแข็งขอบริจาคน้ำดื่ม
ข้าวด้วยอาหารด้วยนะเพราะเขาเริ่มอยู่กันไม่ไหวแล้ว
เป็นพื้นที่หมู่สองตะบนยางขาวอำเภอกรกพระที่นครสวรรค์
ชาวบ้านเขาโพสต์แบบนี้ครับให้ดูเลยนะว่าเขาต้องอยู่กันยังไง
เขาขอรับบริจาคน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งขอบรรเทาทุกข์หน่อยในช่วงนี้
เพราะว่าบ้านเขาโดนน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมมาสิบวัน
ทีมข่าวลงพื้นที่เลยฮะเมื่อวานนี้
พบว่าบ้านเรือนในพื้นที่หมู่สองเนี่ยถูกน้ำท่วมหมดเลยนะ
หมายความว่าทุกหลังเนี่ย อันนี้คือมิดหลังคาแล้วคุณผู้ชมฮะ
บางหลังสูงหน่อยยังมีชั้นสอง
แล้วบางบ้านที่เขาบอกมิดหัวคือระดับน้ำเกือบสองเมตรครับ
รวมทั้งถนนในหมู่บ้านก็น้ำท่วมสูงด้วยจนรถทุกชนิด
ขับผ่านไม่ได้ครับชาวบ้านต้องใช้เรือแล้วตอนนี้
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อพี่สุพรรณี
เป็นชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัยนี่แหละนะ
เล่าให้ฟังนี่คนที่ชูชีพเหลืองตรงกลางเนี่ย
เขาบอกหมู่บ้านนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดครอบครัว
อยู่กันสองร้อยสามสิบเก้าคน
น้ำดื่มเนี่ยขาดแคลนแล้วอาหารก็ขาดแคลนแล้ว

จริงมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะ

คาดว่าพวกเขาต้องอยู่แบบนี้อีกนานแหละ

เจ้าหน้าที่อบตยางขาวก็บอกนะว่าเดี๋ยวจะเร่งบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้าน

แล้วก็เตรียมมาตรการช่วยเหลือต่อไปด้วยครับ ค่ะ